เห็นหลังผมไกลๆนั่นนะฮะ อะไรมันวิวไหวไหวอยู่นั่นน่ะ นะเดี๋ยว
เราจะพูดถึง ต่อแตนพึ่งถ้ามาทำรังที่บ้านท่าน อย่ากำจัด
มันเองนะเรียกกู้ภัยเรียกคนที่มีประสบการณ์เถอะเนี่ยครับต่อ
หัวเสือนะฮะที่อยู่หลังผมเนี่ยนะครับ คือมาทำรังอยู่กลางบ้านเลยนะ
เฮ้ยรังใหญ่ด้วยพี่เบิร์ต ใช่ครับที่โพทองอ่างทองเจ้าของบ้านบอกพี่กู้ภัยมาช่วยหน่อย
เดี๋ยวมันต่อยไปแล้วโอ้โหยุ่งเลย รังต่อหัวเสือนะครับอยู่ที่ชั้นบนของบ้านไม้สองชั้นนะครับ
เลขที่หกหมู่สี่ตะบนองครักษ์นะครับขอไปฮะตะบนองรักษ์อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองครับ
ทีมกู้ภัยของสมาคมกู้ภัยจังหวัดอ่างทองเนี่ยนำโดยนางสาวรัฐาตะเพียนทองนะครับแหม
เรื่องจับอะไรก็ตามพี่คนนี้ต้องมานะที่อ่างทองตรวจสอบพบว่ามีต่อหัวเสือตัวใหญ่เลยฮะ
บินมาทำรังอยู่ที่กลางบ้าน ติดกับที่นอนของนะฮะ ท่านผู้สูงอายุผู้หญิงอายุเก้าสิบสองปีแล้ว
แล้วป่วยติดเตียงด้วยนี่ฮะต้องต้องลากที่นอนกันออกมาแบบนี้เลยนะครับ คือลูกๆเนี่ยกางมุ้งคลุมเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ต่อหัวเสือเนี่ย
มันบินมาทำร้ายแม่มาต่อยแม่ ต่อมาทีมกู้ภัยกันวางแผนกันครับ จะทำลายไอ้รังต่อหัวเสือนี้ รอจนค่ำก่อนแล้วปิดไฟให้มืดตึ๊บนะแล้วใช้ผ้าบางๆนะฮะกว้างแล้วก็ยาวประมาณสองเมตร คลุมลงที่ พื้นกระดานที่ต่อหัวเสือมันบินเข้าบินออก เพื่อป้องกันตัวต่อออกมาทำร้ายออกมาต่อย จากนั้นใช้น้ำมันเบนซินครับฉีดพ่นนะครับ ลงโดยรอบผืนผ้า แล้วก็รูเข้าออกของต่อหัวเสือ เพื่อทำให้มันสลบก่อน
แล้วก็เลยงัดไม้แผ่นกระดานเนี่ยพื้นบ้านเนี่ยตรงจุดที่ต่อทำรังเนี่ยเอาออกฮะ พบว่าตัวอ่อนอยู่ในรังเป็นจำนวนมากเลยแล้วก็มียังมีรังผึ้งอีกด้วยนะ เออรังผึ้งขนาดใหญ่อีกหนึ่งรังครับอยู่ติดกับรังต่อหัวเสือนั่นแหละ แต่เป็นรังผึ้งที่แบบมันไม่มีตัวแล้วนะ อ่ามันไม่มีตัวแล้วสุดท้าโอ้โหทั้ง ต่อทั้งผึ้งเลย ค่ะ อ๋อ ยทีมกู้ภัยนะครับก็เอาทั้งรังต่อหัวเสือและรังผึ้งเนี่ยออกมากำจัดได้อย่างปลอดภัย